มาต่อกันที่ตรงกันบ้างดีกว่า
ต้องพูดตรงเลยนะคะว่า
หนุ่มหน้าหวานฟากอโศกอย่างหนุ่มตรงเนี่ยคือ
เอาพูดว่าเข้าวงการมาได้เนี่ยคนก็เมาส์กันเยอะว่า
ก็หล่อไงก็เลยอยู่ในวงการนี้ได้
ความสามารถเป็นรองเรื่องหน้าตาเป็นหลัก

เพราะว่าการแสดงยังถูกติติง
ฝีไม้ลายมืออยู่ด้วยรวมไปถึงเรื่องการร้องเพลง
แต่ระยะหลังบอกเลยว่าให้โอกาสเขาหน่อย
ให้ผลงานเขาหน่อยเพราะว่าได้ขึ้นโชว์หลายรูปแบบแล้วนะคะ

โดยเฉพาะซีรีส์เรื่องล่าสุดเนี่ยเห็นบอกว่า
ถ่ายออกอากาศไปด้วยแบบสดแล้วก็เพิ่งจะจบไป
ผมก็ขอบคุณนะครับขอบคุณคนที่คอยแบบให้กำลังใจ
แล้วก็คือผมไม่ได้เสียใจในเวลาที่คนมาพูดไม่ดีหรืออะไรอย่างนี้
ผมแบบดีใจด้วยซ้ำที่เขาแบบคอยมาติเรา
คอยมาคอยมาบอกเราว่าเราเล่นไม่ดีเราเล่นแข็งนะอะไรอย่างนี้
ผมคิดว่าเป็นคำชมด้วยซ้ำ
และผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีด้วย
คือมันไม่มีใครหรอกที่จะมาบอกเราว่า

คนเราให้ได้ที่ดีที่สุดคืออะไร

ฟึ้ง